ทีวีเราตามเรื่องนี้ให้ต่อนะครับโลกสองใบของหนุ่มญี่ปุ่นคนหนึ่ง
ใช่ค่ะความลับไม่มีในโลกค่ะ แม่คือความจริงมันก็เกิดขึ้นได้ครับ
กับใครหลายคนโดยไม่รู้ตัวนะฮะทุกผู้ชมครับ
เรื่องราวในครั้งนี้เนี่ยเราตามความคืบหน้าให้นะครับ
ชายหนุ่มญี่ปุ่นคนนี้มาทำงานอยู่ในเมืองไทยนะฮะก็หน้าที่การงานก็ดีแหละ
ดูจากเรื่องราวที่ฝ่ายหญิงทั้งสองคนเล่าให้ฟังเนี่ย เงินดงเงินเดือนก็คงจะเยอะอยู่พอสมควร
ค่ะนะฮะเขาแต่งงานกับผู้หญิงไทยคนหนึ่งแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะฮะ
หลังจากนั้นก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงไทยอีกคนนึงนะฮะแต่คนแรกเนี่ย
ก็อยู่แบบลักษณะเก็บตัวหน่อย นะไม่ให้เปิดเผยนู่นนี่นั่นนะครับ ใช่
คนแรกนี่ เป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ
ก่อนที่จะไปแต่งงานกับคนที่สองนี่คนที่สองนะฮะ
สมมุติว่าชื่อน้องปลาน้อยก็แล้วกัน แล้วความมันแตกก็คือบริษัท organizer ที่จัดงานแต่งงาน
เขาก็รีวิวผลงานของเขาจัดงานไหนสวยงามน่ารักเขาก็ลงไปในเพจในเฟซบุ๊ก
คนก็เห็นสิ คนมาเห็นว่าอ้าวเอ๊ะเจ้าบ่าวคนนี้คุ้นคุ้น เนี่ยฮะ
เคยแต่งไปแล้วนี่ โซอิจิโร่วัยสี่สิบปีเนี่ย
เอ๊ะทำไมถึงมาแต่งงานกับปลาน้อยวัยยี่สิบปีได้อีกเมื่อยี่สิบสี่ธันวาคมหกสาม
ค่ะ ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เมื่อสิบหกพฤษภาคมปีหกสองอะ
แต่งงานกับมิ้วนะฮะมิ้วอายุยี่สิบสี่ปี
นามสมมุตินะนามสมมุตินามสมมุตินะฮะนามสมมุติ
บังเอิญสมมุติ ชื่อไปเหมือนคุณเขมมาสอนหน่อยสมมุติเหมือนดิฉันเลย
ก็แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะ ใช่ค่ะใช่
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ ทีนี้มีข่าวจากคุณแม่ของปลาน้อย
ซึ่งอยู่ทางจังหวัดทางภาคอีสานนะสกลนคร
บอกว่าวันนี้สี่มกราคมเนี่ย โซอิจิโร่กับปลาน้อยเนี่ย
เขาจะจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะ อ่าเราไปตามให้แล้วนะครับ ใช่
ตกลงจดไม่จดอะไรยังไงแล้วความรักของทั้งสามคนนี้จะว่ายังไงนะฮะ
โลกสองใบของชายหนุ่มญี่ปุ่นคนนี้นะครับ แต่งงานกับผู้หญิงไทยสองคน
โดยที่แต่ละคนเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกันเลย คือ มิ้วเนี่ย ที่มาก่อนนะนะ
บอกว่าเธอก็ไม่โทษปลาน้อยนะ เพราะฟังเรื่องราวอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ย ค่ะ
ถ้าไล่เลียงดูเหตุการณ์แล้วเนี่ยปลาน้อยเองก็ไม่รู้ว่าโซอิจิโร่เนี่ย
มีมิ้วอยู่ ใช่ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยมิ้วเองก็โทรศัพท์คุยกับนายโซอิจิโร่
ครับแต่คนที่คุยด้วยก็คือปลาน้อยอ่าปลาน้อยก็ถามมิ้วว่าแต่งงานกันตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่งงานตอนไหนมีลูกกันหรือเปล่า ปลาน้อยเองก็ไม่รู้เรื่อง ครับนี่ฮะ
เองก็เลยบอกว่าขอคุยกับผู้ชายดีกว่าโอ้โหผู้ชายบอกมิ้วว่า
ผมรักปลาน้อย ผมจะใช้ชีวิตอยู่กับปลาน้อย นั่น
มันก็เกิดคำถามของมิ้วขึ้นมาทันทีอ้าวแล้วฉันล่ะ ใช่ไหมฮะ
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ทุกผู้ชมครับตัวละครสามคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
โซอิจิโลอายุสี่สิบปีนะฮะหนุ่มญี่ปุ่นมาทำงานอยู่เมืองไทย
เขาทำหลายอย่างครับเป็นนักธุรกิจเป็นทนายเป็นนักลงทุน
บินไปบินมาระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ปลาน้อยอายุยี่สิบนะฮะ
เป็นภรรยาที่เพิ่งแต่งงานนะครับยี่สิบสี่ธันวาคมหกสาม
อีกคนนึงก็คือมิ้วหญิงไทยวัยยี่สิบสี่ปี
เป็นภรรยาคนแรกที่แต่งงานกันเมื่อสิบหกพฤษภาคมหกสองนะครับ
ตอนที่แต่งกับมิ้วเนี่ยโซอิจิโร่ให้สินสอดเป็นเงินหนึ่งล้านบาท
กับทองคำอีกสิบบาทค่ะแต่เงินเนี่ยให้ไปก่อนห้าแสน
นะบอกว่าอีกห้าแสนจะให้ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ อืม
ทองคำสิบบาทที่บอกว่าจะให้เป็นสินสอดก็ยังไม่ได้ให้
แต่ความมันมาแตกก่อนนะครับเพราะว่า พอแต่งงานกับปลาน้อย
เมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสาม ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ออร์แกไนเซอร์ที่เขารับจัดงานแต่งงานเนี่ย
เขามีเพจเฟซบุ๊กเขาก็ลงภาพลูกค้าของเขา ใช่ค่ะ
รีวิวผลงานตัวเอง นี่ฮะ งานแต่งงานของโซอิจิโร่กับน้องปลาน้อย
บอกเนรมิตบ้านกลายเป็นงานมั่นตอนเช้าสุดอลังการโอ้โหแล้วโพสต์คนก็แบบแชร์กันเยอะใช่ไหมฮะ
หนุ่ม ญี่ปุ่นกับสาวไทยนะครับ ทำให้มีเพื่อนเพื่อนญาติญาติของฝั่งมิ้วอะ
เขาเห็นน่ะเขาก็เฮ้ย นี่มันโซอิจิโร่นี่ อืม
แล้วไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นได้ยังไงอะ ก็มันยังไม่ได้เลิกอะไรกับมิ้วนี่
เนี่ยฮะกลายเป็นคำถามขึ้นมาเลยนะครับมิ้วก็รู้เรื่องขึ้นมาก็เอ้า
ความแตกเลยฮะเพราะว่าพักหลังเนี่ยโซอิจิโร่เองก็เริ่มเปลี่ยนไปด้วยนะครับ
เราได้คุยกับเจ้าสาวคนแรกของหนุ่มญี่ปุ่นคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือมิวนะฮะทั้งคู่เนี่ยยังไม่มีใครได้จดทะเบียนสมรสกับโซอิจิโร่นะฮะ
ได้แต่งงานเฉยนะครับมิ้วเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้เธอทำงานในบาร์
บาร์ญี่ปุ่นแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละก็ได้เจอกับโซอิจิโร่
คุยกันไปคุยกันมาสักพักนึงนะก็เจอกันที่บาร์เนี่ย
ก็เลยตกลงเป็นแฟนกันนะคบกันได้สองเดือนนะฮะ
โซอิจิโร่ก็บอกให้เธอเนี่ยไม่ต้องทำงานในบาร์แล้ว
หยุดเถอะเลิกเถอะไม่ต้องทำงานแบบนี้ละนะ
ออกมาเป็นแม่บ้านให้เขาเดี๋ยวเขาเลี้ยงดูเอง
แล้วก็จ่ายเงินเดือนให้เดือนละสามสี่หมื่นบาทพร้อมกับเช่าคอนโดให้อยู่
โดนี่ตกเดือนละห้าหมื่นนะฮะ แล้วเขาก็เคยพามิ้วเนี่ย
ไปญี่ปุ่นด้วยนะไปเจอกับครอบครัวของเขา
ไปเจอกับแม่ของโซอิจิโลที่ญี่ปุ่น คบกันได้ราวหนึ่งปี
ก็ตกลงแต่งงานค่ะเอาถามคุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ทางเพจเฟซบุ๊กก็ดูเราอยู่เยอะตอนนี้หรือว่าไลน์ที่หน้าจอ
ยูทูปไลฟ์ก็ได้อะ ถ้าผู้ชายญี่ปุ่นหรือว่าผู้ชายไทยหรือใครก็ได้
ผู้ชายคนไหนก็ได้สักคนนึงพาคุณไปบ้านขนาดนี้
พาไปเจอพ่อแม่นี่สำคัญมากนะ
เราก็ต้องเชื่อมั่นแล้วว่าโอ้โหเขาให้ความสำคัญกับเรามากนะ
ไปหาพ่อแม่ถึงญี่ปุ่นนะ ค่ะ ถูกต้อง

มั่นแหละว่ารักกันจริง ใช่ไหม

เมื่อสิบหกพฤษภาคมปีหกสอง
โซอิจิโร่บอกว่าให้สินสอดเนี่ย

กับทองคำน้ำหนักสิบบาทนะฮะ
แต่ว่าตอนที่แต่งเนี่ย

ฝ่ายชายบอกที่เหลือเดี๋ยวทยอยให้

การแต่งงานก็มีญาติผู้ใหญ่

ของฝ่ายหญิงแต่ว่าฝ่ายชายเนี่ย
ทางฝั่งญี่ปุ่นไม่มีใครมาร่วมงาน

ก็มีเพื่อนชาวญี่ปุ่นมาร่วมงานสามคน

แต่โซอิจิโร่เนี่ย
ตั้งแต่คบกันเป็นแฟนจนถึงแต่งงานนะ

พาไปญี่ปุ่นที่ว่าไปหาครอบครัว

บอกว่าเขาเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัว

รูปแต่งงานก็ห้ามโพสต์นะ
ถึงกับมีการประกาศกลางงานแต่งอะ

บอกว่าทุกคนห้ามโพสต์รูป

แต่มันก็เริ่มแปลก เริ่มแปลก แต่มันก็ นะ

ก็มีค่ะนะฮะมิ้วก็เคยไปที่ทำงานของสามี
แต่กลายเป็นว่าเพื่อนร่วมงานของสามีเนี่ย

โซอิจิโร่แต่งงานแล้ว เธอก็เลยเอางี้ดีกว่า
จดทะเบียนสมรสกันไหม แต่ก็ถูกฝ่ายชายบ่ายเบี่ยงไปเรื่อย
จนต้นปีหกสามก็อย่างที่ทราบนะครับทุกผู้ชมครับ
มันก็มีเรื่องของโควิดสิบเก้าระบาดนะฮะโซอิจิโร่เขาบอกว่า
เขาก็ต้องกลับญี่ปุ่นก่อนไม่งั้นการเดินทางจะลำบาก
งงการงานอะไรเขาเขาก็ต้องไปเธอก็เข้าใจทีนี้ก็ต้องแยกกันอยู่
แต่ก็มีการติดต่อพูดคุยกันตามปกติ
โซอิจิโร่ก็ยังโอนเงินมาดูแลเธอตามปกติทุกเดือน

กระทั่งมิถุนายนหกสามตอนนั้นโซอิจิโร่สามีของเธอก็กลับมาประเทศไทย
แต่พอกลับมาถึงเนี่ยฮะ โซอิจิโร่บอกกับมิ้วว่า
เออผมต้องขอแยกออกไปอยู่โรงแรมดีกว่า ที่อยู่คอนโดด้วยกันเนี่ย
เพราะว่าผมเนี่ยมีโปรเจกต์งานใหญ่มามันเป็นงานสำคัญมาก
ต้องใช้สมาธิต้องทุ่มเทเวลา

แต่ไปมาเขาก็ขอไปจนได้เอาไปก็ไป
บอกขอให้เชื่อใจเถอะไม่มีอะไรหรอกผมไม่มีคนอื่นผมมีคุณคนเดียว
แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าอยู่โรงแรมไหนอะไรยังไง อ้างว่าไม่อยากให้เธอไปรบกวนเสียสมาธิทำงาน
เวลานัดเจอกันก็ได้เจอกันที่อื่นไม่ได้เจอที่โรงแรมที่เขาไปอยู่หรอกเจอกันเป็นครั้งคราว
แล้วก็ แม่เธอก็ สังหรณ์ใจว่ามีคนอื่นหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าบอกความจริงมาเขาก็ยืนยันว่าไม่มีเขามีเธอคนเดียว
นี่มิถุนายนหกสามนะ ทีเนี้ย พอแยกออกไปขอไปอยู่โรงแรมได้แป๊บเดียว มาขอลดสถานะฮะ
ที่แต่งงานกันเนี่ยเป็นสามีภรรยาเนี่ย ขอเหลือแค่เป็นแฟนได้ไหม ถามว่าเหตุผลเพราะอะไร
โซอิจิโร่บอกว่า คือพอเป็นสามีภรรยากันเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ตื่นเต้น
มันไม่มีความตื่นเต้นเหมือนกับตอนเป็นแฟนกันมันไม่คึกคักเหมือนตอนจีบกันใหม่
จากเป็นสามีภรรยาเราลดสถานะมาเหลือแค่เป็นแฟนกันได้ไหม
นี่ฮะเดี๋ยวฟังที่มิ้วเล่าให้ฟังนะที่เปิดใจกับเรานะครับ
เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยแล้วเขาบอกเมย์ว่าแบบเหมือนเราอะคบกันแบบมานานแล้วนะแล้วเราอะไม่ไม่มีความตื่นเต้นแล้วแบบว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วเราลองเปลี่ยนมาเป็นแบบเป็นแฟนกันไหม เราก็ยังไม่เข้าใจตรงนั้นว่ามันคืออะไรเขาก็บอกเขาอะอยากได้เขาบอกว่าอยากได้ หัวใจร้อนๆนะคะเขาบอก heart hot hot heart อะไรของเขาก็ไม่รู้ เราก็ไม่เข้าใจ เราก็อืมแล้วยังไงเราแต่เราอะเชื่อใจเขา
มากๆนะครั้งชีวิตเขาเขาไม่เคยได้งานใหญ่ขนาดนี้เขาอยากอยากแบบอยากอยู่อยู่ทำงานไม่อยากมีอะไรรบกวนเขา
นี่ฮะ โซจิโร่บอกอยากได้ hot heart ความร้อนความคึกคักความร้อนความอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ค่ะ Hot Heart
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวสรุปให้ดูนะ ว่าตกลงแล้วระหว่างโซอิจิโร่กับมิวเนี่ยเขายัง ไงกันบ้างนะคะ อ่า ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คบหาดูใจกัน ตกลงแต่งงานกัน สิบหก พฤษภาคม สองพันห้า ครับ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยโควิดสิบเก้าระบาดโซอิจิโร่ขอกลับญี่ปุ่น ครับ
มิถุนายนปีที่แล้วโซอิจิโร่กลับมาเมืองไทยแต่ขอแยกกันอยู่กับมิ้วบอกขอลดสถานะ
ให้เหมือนจีบกันใหม่ใหม่ดีกว่าเหมือนตอนเป็นแฟนกันจะได้ตื่นเต้น ครับ
ธันวาคมโซอิจิโร่โทรหามิ้วบอกว่ามีปัญหาการเงินจ่ายค่าคอนโดให้ไม่ได้แล้วนะ
ธันวาคมนัดเจอบอกไปเจอกันหน่อยที่ร้านนวดแผนโบราณทุกอย่างก็ปกติ
จากนั้นนะคะประมาณหนึ่งสัปดาห์ยี่สิบสี่ธันวาคมโซอิจิโร่ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่แล้ว
เหมือนกับว่าอีกหลังจากนี้อีกสองวัน
วันที่หกมกราคมปีนี้

แต่เมื่อวานนี้ทีมข่าวไปคุยกับแม่ของปลาน้อยค่ะ
แม่ก็ยอมให้เปิดหน้าเปิดตายอมบอกชื่อบอกอะไรหมดนะ
แม่บอกว่าก็จริงแล้ววันนี้เหมือนกับจะพาไปจดทะเบียนสมรสกันเลยด้วยซ้ำ
แต่ไปมาคงเลื่อนไปก่อนบอกว่าอีกสองวันไปจดทะเบียนสมรสกัน
แล้วหลังจากนั้นคาดว่าเดี๋ยวสิบห้ามกราคม
จะบินไปแต่งงานกันที่ญี่ปุ่นกับปลาน้อยกับผู้หญิงคนที่สองอะค่ะ โอ้โห

ทีมข่าวไปบ้านของปลาน้อยมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อวาน
คุณผู้ชมดูข่าวของเราก็คงจะได้เห็นนะคะว่าเราไปคุยกับแม่ของปลาน้อยมาเราไปอีกรอบ

ก็ไปได้ข้อมูลมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่าจริงแล้วผู้หญิงคนที่สอง
น้องปลาน้อยที่แต่งงานกับโซอิจิโร่ก็ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสเหมือนกัน
ครับ แต่ตอนนี้ทั้งคู่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะคะ
มกราคมนี้ทีมข่าวของเราได้ข่าวมาว่าเขาทั้งคู่จะไปแต่งงานกันตามประเพณีของประเทศญี่ปุ่น
แล้วเดี๋ยวจะออกมาแถลงข่าวเองครับ
ทีมข่าวเลยเอายังไงดี
งั้นขอคุยกับคนในหมู่บ้านของปลาน้อยก็แล้วกัน
นี่งานแต่งของโซอิจิโร่กับปลาน้อยใช่ไหม
เมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคมค่ะ
งานแต่งเขาน่ารักเขาก็เลยแชร์กันในเพจในเฟซบุ๊คเยอะ
เขาจัดสวยนะออร์แกไนท์เขาถึงไปแชร์ใช่ไหม

ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับปลาน้อยก็บอกว่า

ก็ที่บ้านของน้องปลาน้อยนี่แหละ

น้องปลาน้อยก็สวยน่ารักดูรักกันมากด้วย
บรรยากาศในงานหรูหรามาก
คือจ้างบริษัทจัดงานมาตกแต่งอะไรให้ทุกอย่างเลย
แต่ฝ่ายเจ้าบ่าวก็ไม่มีคนไม่มีญาติไม่มีเพื่อนที่มาจากฝั่งประเทศญี่ปุ่นมาร่วมงานเลย
แต่เขาก็ให้เหตุผลที่ฟังขึ้นแหละมันก็ช่วงโควิดสิบเก้าไง

ผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่เป็นผู้ใหญ่ให้กับฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ
ก็มีเพื่อนเจ้าบ่าวจากกรุงเทพมาร่วมงานเล็กน้อย
เจ้าบ่าวให้สินสอดหนึ่งล้านบาทก็เท่ากับน้องมิ้วเลยหนึ่งล้านเหมือนกัน

ใช่แล้วทยอยจ่ายด้วยนะห้าแสนที่ได้อะ
ส่วนน้องปลาน้อยเนี่ยค่ะสินสอดคือหนึ่งล้าน

ชาวบ้านบอก จัดงานที่บ้านเสร็จ คนที่มาร่วมงานก็ได้ของกินใส่ถุงกลับบ้านไปด้วย
คือหมายความว่าในงานของกินเยอะมาก
จัดงานหรูหราใหญ่โตมาก
เสร็จพิธีที่บ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปจัดงานกินเลี้ยงกันที่จังหวัดอุดรธานี

รถบัสมาตั้งสามคัน

มารับคนในหมู่บ้านไปร่วมงานนะคะ

ในงานก็ของกินเยอะมากอันนี้ชาวบ้าน
กินทั้งนั้น เขาจัด

หลา หกแสนนะ อืม ที่อุดรน่ะ หกแสน ที่นู่นที่อุดรนะ โอ้ย อัน ป่ามีแต่ตัวใหญ่ๆลูกสาวอะ เอออาหารเขามาเขามาเขาขนมา ปลามีแต่ตัวใหญ่ เยอะ
ปลาอะไรปลาตัวใหญ่ปลา อะไรล่ะปลาเป็นตัวกลมปลาช่อนอะ
นี่ฮะ ไปกินเลี้ยงที่อุดร บ้านอยู่สกล ยายบอกติบอก แม้เจ้าสาวจะชื่อปลาน้อย
แต่ในงานเลี้ยงปลาตัวใหญ่มาก นี่ฮะทุกผู้ชมครับ ปลาช่อนตัวเบลอ
เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับที่บอกว่าเอ้าตกลงเจ้าเบ่าของน้องปลาน้อยเขาแต่งงานมาก่อนแล้วเนี่ย
ถึงมาแต่งงานกับปลาน้อยเนี่ย คุณยายที่คุยกับติเนี่ยบอกว่าก็เพิ่งรู้ข่าวเหมือนกันนะฮะ
รู้ข่าวเหมือนกันนะครับแต่เรื่องว่าจะหลอกกันหรือไม่หลอกอะไรยังไงเนี่ยยายก็ไม่รู้หรอกนะ
แต่วันงานที่เห็นตอนวันแต่งงานเนี่ยก็ดูเขาก็รักกันดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ติก็เลยไปที่ที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดินครับหลังจากเมื่อวานคุณแม่ของน้องปลาน้อยบอกกับเราว่า
วันนี้นี่แหละนะสี่มกราคมเนี่ยลูกเขยญี่ปุ่นเนี่ยจะพาลูกสาวไปจดทะเบียนสมรส
แต่วันนี้ไปถึงก็ไม่เจอใครนะฮะไม่เจอใครนะครับก็ไปถามเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่บอกว่าน้องปลาน้อยกับสามียังไม่ได้มาจดทะเบียนสมรสนะครับ
วันนี้ที่น้องปลาน้อยมาเนี่ยมาเหมือนกัน แต่ก็คือการนำเอาใบตรวจร่างกายมาให้กับเจ้าหน้าที่เท่านั้น
เพื่อรับรองว่าน้องปลาน้อยไม่ได้ตั้งคันมาก่อนเพราะว่าน้องปลาน้อยเนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟน
แล้วถึงมาแต่งงานกับสามีคนปัจจุบันนะฮะเลิกกับแฟนมาสัก ปีนึงแล้ว
ประมาณอย่างเนี้ยอาจจะเป็นหลักฐานแนบอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ส่วนจะจดทะเบียนสมรสอะไรยังไงเมื่อไหร่เนี่ยเนื่องจากเป็นเรื่องของชาวต่างชาติด้วย
เดี๋ยวก็ต้องรอให้นายอำเภอเนี่ยเป็นคนอนุมัติหลักการอะไรแบบไหนอะไรยังไงอีกทีนึง
เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับละมันก็เป็นเรื่องของชีวิตคู่ของคนสามคนนะนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งมาถามเยอะนะผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะว่าเอ๊ะ แล้วแล้วยังไงล่ะ
แล้วเราจำเป็นจะต้องรู้เรื่องราวชีวิตของสามคนนี้เหรอแต่ประเด็นก็คือ
มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะคะลักษณะของการแต่งงานซ้อน
คือต้องยอมรับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ พร้อมจะเกิดกับใครก็ได้อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ไหมฮะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลายความจริงก็ต้องมีความรู้
ร้านนี้เนี่ยเอาไว้เหมือนกันนะฮะมันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดกับเราหรือไม่เกิดก็ได้นะฮะ
มันไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายชาติไหนสัญชาติไหนอะคือบางทีแหมผู้ชายเนี่ย
กับความเจ้าชู้มันก็อยู่คู่กันอยู่ได้ตลอดอยู่แล้วนะ นี่ผมก็เดาๆเอา นะ เหรอคะ ค่ะ
เราเลยไปถามทนายเจมส์นะครับทนายเจมส์นิติธรแก้วโตบอกกับเราว่า
กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับเอาอย่างเจ้าสาวคนแรกของโซอิจิโร่ก่อน
ก็คือน้องมิ้ว ซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ต้องกลับไปดูว่าเจ้าสาวคนแรกเนี่ย อืม
สมมุติเขาแต่งกับเราแต่เขาก็ไปแต่งกับคนอื่นแล้วจดทะเบียนสมรสกับคนอื่นเนี่ย
แล้วเราทำยังไงอะ ทนายเจมส์บอกว่าก็ต้องไปดูว่าเจ้าสาวคนแรกที่แต่งงานกันเนี่ย ค่ะ
เขามีการจัดงานมั่นหมายไหม ถ้ามีการมั่นเกิดขึ้นมีการสวมแหวนมีการมอบของมั่น
มีการมอบสินสอดต่างมีพยานมีภาพถ่ายเรื่องนี้เนี่ยมันถือว่า เอามาเรียกสิทธิ์
เกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบจากฝ่ายเจ้าบ่าวได้นะหากผิดสัญญาในการมั่นหมายและการแต่งงาน
คำว่ามั่นเนี่ยจะสมบูรณ์ตามกฎหมายก็แต่เมื่อมีการส่งมอบของมั่นแค่นั้นเอง
จะเป็นแหวนทองแหวนเงินอะไรก็ได้ที่เรียกว่าของมั่นในทางกฎหมายเนี่ยจะต้องมีการมั่นกันก่อน
การมั่นคืออะไรการมั่นก็คือการที่ผู้ชายเนี่ยส่งมอบของมั่นให้กับผู้หญิงสัญญามั่นเกิดขึ้นทันทีนะครับ
ก็สามารถที่จะ เป็นสัญญาอย่างหนึ่งที่ไปฟ้องฝ่ายชายได้ถ้าฝ่ายชายในอนาคตเนี่ยนะครับ
ฝ่ายชายไม่ยอมมาจดทะเบียนสมรสด้วยไม่ยอมมาจัดงานแต่งงานอะไรด้วยนะฮะหนีไปอะพูดง่ายๆ
ก็สามารถที่จะไปฟ้องเขาได้แต่ในกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยปัญหาก็คือหนึ่ง
ของมั่นมีการส่งมอบของมั่นกันไหมถ้าไม่มีการส่งมอบของมั่นกันไม่มีการมั่นกัน
นั่นหมายถึงสัญญามั่นไม่เกิดสัญญามั่นไม่เกิด ไม่มีไม่มีอะไรที่จะไปไม่มีข้อกฎหมายตรงไหน
เปิดช่องให้ไปฟ้องผู้ชายได้ครับ
ถ้าจะเอาทางกฎหมายจริงเนี่ยถ้าฟังจากทนายเจมส์นะ น้องมิ้วก็ต้องไปดูว่า
วันแต่งงานเนี่ยสินสอดถ้าตามข่าวเนี่ย ก็บอกว่าเขาให้สินสอด ใช่ไหมฮะ มี สินสอดทองมั่นค่ะ ค่ะ มีของมั่นสินสอดทอง มั่น
อาจจะให้ไม่ครบอะไรก็แล้วแต่มีภาพถ่ายมีการจัดงานแต่งงานไหมค่ะ
เนี่ยเหมือนกับการบอกแล้วว่าผมจะจดทะเบียนสมรสจะแต่งงานกับคุณอย่างถูกต้อง
ถ้ามันไม่เกิดตรงนี้เกิดขึ้นก็อาจจะไปฟ้องได้ นะคะ
ก็เป็นกรณีศึกษาไปก็แล้วกันนะคะ